ไม่ไหวอะชาวบ้านเขาหวาดภาวะกันสิ

แล้วเอามีดนี้ไปไล่ฟันชาวบ้าน
ไล่ฟันวัยรุ่นไล่ฟันคนแก่

ตอนที่แจ้งตำรวจนะตำรวจยังมาไม่ถึง

ชาวบ้านเขาก็ต้องทำแบบนี้ก่อนล่ะค่ะ
มึงไม่คิดเห็นแม่มึงเลย

เขาต้องไปจับตัวคนคลั่งคนนี้

เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าไม่ทำอะไรเลย
ไม่รู้ผู้ชายคนนี้จะคลั่งมากไปกว่านี้หรือเปล่า

ตอนนี้ชาวบ้านล้อมไว้หมดแล้ว ใช่ค่ะ
เนี่ยแล้วก็รอให้ตำรวจมาถึงนะคะ

ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบสามเรียกว่าในเบนส์ละกัน

ไปก่อเหตุไล่ฟันไล่แทงคนอื่น
นี่คนเจ็บหกรายนะคุณผู้ชม

รายนี่อาการสาหัสต้องนอนโรงพยาบาลเลย

ภาพเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นตำรวจเนี่ย

เอาตัวในเบนส์ไปโรงพักค่ะ

ตั้งแต่เมื่อวันก่อนช่วงเย็นเนี่ยนะ

ที่เกษตรสมบูรณ์ของจังหวัดชายภูมิ

ก็เอาเบ้นนอนห้องขังที่โรงพักคืนนึง

นายคำพองหรือว่าคุณลุงคำพองเนี่ย
เป็นหนึ่งในคนเจ็บที่โดนในเบ้นเนี่ยนะ

ข็มเนี่ย ก่อนหน้านั้นนะนะเบ้นไปทะเลาะแล้วก็เอามีดฟันคนงานก่อสร้างไปทำร้ายผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านมาก่อนหน้านี้แล้วไง

คุณตำรวจเคยไล่ทำร้ายคนอื่นมาหลายรอบแล้ว
ตอนนี้พอพูดถึงชื่อเบ้นขึ้นมาเนี่ย
ชาวบ้านในหมู่บ้านเขาหวาดภาวะกันหมดนะคะ

ใช่ตำรวจทำยังไงก็ขังเบ้นเอาไว้ก่อน

ตอนนี้คือมีลุงคำพองมาแจ้งแล้วใช่ไหม
รอที่เหลือมาแจ้งความให้ครบ
แล้วติดต่อกับครอบครัวเบ้นไหมเบ้นเขาเป็นอะไร

ที่โดนปลามีดเข้าไปเนี่ย

บอกว่าเบ้นมีอาการป่วยทางจิต

เอางี้เดี๋ยวต้องส่งตัวเบ้นไปให้ทางคุณหมอได้ประเมินอาการก่อน
แล้วเดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อหาหลังจากนั้นต่อไป
คือถ้าเกิดครอบครัวบอกว่าในเบนส์คนในครอบครัวป่วยอาการทางจิตเนี่ย
ครอบครัวก็ต้องดูแลมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะคะ